ไปดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับน้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
แต่มีท่าทางแปลกเหมือนมีกุมารเข้าสิง
แล้วอยู่ก็ลุกขึ้นมาร่ายรำ
ครับ เอาเปลือกไม่ดีอยู่น้ำเปลือกด้วย ขวดห้าไม่มีขวดละสิบ เอาน้ำขวดเดียว ขวดละ

จะมานี่

น้องเป็นอะไรอะ เอ้าจะว่าไปอะก็รำโอเคนะ แต่สักพักพอรำเสร็จเหมือนกับว่าหมดแรงล้มฟุบหมดสติลงไปเลย ค่ะ ปั๊บ
สลบไปเลยเหรอ ครับนี่คือน้องข้าวหอมเด็กหญิงอายุเก้าขวบที่ผมพูดถึงกำลังร่ายรำอยู่กลางบ้านแบบนี้
แม่เธอเนี่ยนะฮะก็ทำการถ่ายคลิปเอาไว้รำอยู่ได้ไม่นานหรอกครับสักพักน้องล้มลงไปกองกับพื้น
แล้วแม่ก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นอย่างนี้ทุกวันอาการแปลกของน้องเป็นอย่างนี้ทุกวัน
โอ้โหบางวันก็เป็นกุมารบ้างบางวันก็เป็น นางรำบ้าง ร่ายรำอยู่แบบนี้ครับ อืม
ทีมข่าวของเราไปเห็นคลิปนี้ในโลกออนไลน์ในโซเชียลก็เลยพยายามติดต่อไปหาน้องข้าวหอมในพื้นที่ที่อำเภอคลองหลวงนั่นแหละครับ
ก็ไปเจอกับคุณแม่เนาะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนี่แหละอะไปข้างในบ้านนะครับก็ไปพบว่าเอ๊ะ ที่บ้านหลังเนี้ย ชั้นล่างเนี่ยนะมีหิ้งตั้งหุ่นกุมารหญิงสวมชุดสีแดง
ด้านหน้านะนะโอ้โหมีทั้งนมมีทั้งขนมอย่างนี้เลยน้องใบตองโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามีเครื่องที่แบบมาเส้นไหว้กันด้วย

อ้าวเนี่ยฮะผู้สื่อข่าวก็ถามนะอยากคุยไงไปถามน้องข้าวหอมแล้วก็คุณแม่
ระหว่างที่ทีมข่าวของเรากำลังพูดคุยกับตัวคุณแม่อยู่นะ จู่ๆเฮ้ยน้องข้าวหอมเปลี่ยนไป

เปลี่ยนไปตรงที่ว่าปากเบี้ยวเลย เฮ้ย
เดี๋ยวจะให้ดูนะท่าทางอยู่น้องเขาเปลี่ยนไปเหมือนเริ่มจะพูดไม่ชัด
แล้วเราก็ถามนี่นี่น้องข้าวหอมน้องข้าวหอมเป็นอะไรหรือเปล่า
น้องข้าวหอมบอกว่าอืมไม่ใช่ข้าวหอมนี่มะลินี่มะลินี่มะลิเอง

มะลิอายุสี่ขวบครึ่งอยู่กับพ่อแม่ที่ปากเกร็ด
แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เพราะว่าอยากอยู่กับมาม่าแล้วมะลิก็ไม่กลัวพระ

เออแล้วสักพักหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเขาก็พยายามเอาพระมาห้อย
เออแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้น
แล้วสักพักเนี่ยก็มีการดื่มน้ำดงน้ำแดงด้วย
โอ้โหพอได้ขนมได้ของขบเคี้ยว
สักพักมะลิมะลิออกจากร่างของน้องข้าวหอม

อ้าวสักพักปุ๊บหลับไปอย่างนั้นเลย

แล้วก็กลายเป็นว่ามาคุยกับผู้สื่อข่าวได้บอกว่า
สวัสดีค่ะหนูข้าวหอมเอง
เอ้า แล้วมันรีบไปไหน

เป็นอย่างนี้อยู่พักหนึ่งเลยแหละครับคุณผู้ชม
พอเรื่องของเรื่องเหมือนประมาณว่ากลับมาเป็นปกติใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็ลองไปพูดคุยกับชาวบ้าน
เพื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม

มาสิงร่างน้องข้าวหอมอีกแล้ว
บอกคอมันแห้งอยากกินน้ำแดงอะจ้า

อืม

ให้ป้าขายของดีด้วยนะ
อยากได้เสื้อผ้าอยากได้กางเกง

กินช้างด้วย อยากกินน้ำ

น้ำแดงเอาไปซื้อวันนี้ป้าลงทุนเยอะแล้วนะ
นี่ป้าซื้อให้ทั้งนักคงนักข่าวให้ป้าขายของดีด้วยนะ

เหมือนกับว่าพูดคุยกับวิญญาณ
พูดคุยกับกุมารอารมณ์ประมาณว่าวันนี้ขอให้ป้าขายดี
ได้ไหมตัวน้องข้าวหอมเองที่เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้าสิงแล้วเนี่ย
ก็เลยพูดพูดพูดว่าถ้าอยากให้ขายดี
ต้องยังไง เอานู่นเอานี่มาให้กิน อารมณ์ประมาณนั้นครับ
ไปถามนางสาวสุกัญญาพลอยหินนะแม่ของน้องข้าวหอมนะ
อันนี้ตัวคุณแม่นะแม่เล่าว่าตนเองย้ายมาเช่าที่บ้านหลังนี้
ตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
วันแรกมาถึงที่บ้านก็เริ่มมีสิ่งแปลกเกิดขึ้น
ลูกชายของเขาลูกชายคนโตเห็นวิญญาณแม่ชีชุดขาวในบ้าน
จากนั้นน้องข้าวหอมก็บอกว่าเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งอยู่ในบ้านบ้าง
มาขอกินน้ำแดงขอกินขนม
พอถามว่าเป็นใครมาจากไหน

ขณะที่กำลังเดินทางไปที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตัวลูกสาวก็บอกกับแม่ว่าน้องเขามาอีกแล้ว

โอ้โหได้ยินแบบนี้แล้วก็ตกอกตกใจ
แล้วมันเป็นอย่างนี้เรื่อยมาครับ
เดี๋ยวเข้าบ้างเดี๋ยวออกบ้างหรือบางครั้งก็มานั่งอยู่ข้างบ้างแบบนี้
แล้วคนที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวลูก

นอกจากนี้นะครับนอกจากกุมารจะมาเข้าสิ่งน้องข้าวหอมแล้วนะ
เขาบอกว่าบางครั้งบางคาจะมีนางรำมาด้วย
เหมือนกับประมาณว่าแปะมือสลับสับเปลี่ยนกันมา
คือถ้าเป็น กุมารแล้วก็จะออกมาทางกินขนม เฮ้ย

แต่ถ้าเป็นนางรำแล้วก็ไม่พูดไม่คุย

ก็คืออยากจะขอให้หมอปลามาช่วยดูหน่อย
อ่าอย่างนี้ครับเราสอบถามไปยังหมอปลาแล้วนะ
หมอปลาก็ทำการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องข้าวหอมนะ

เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าจะลงพื้นที่ไป
ที่บ้านของน้องข้าวหอมเมื่อวานตอนกลางคืน

แต่ว่าจริงแล้วอยากให้คุณแม่พาน้องไปตรวจสุขภาพด้วย

น้องยังเด็กอยู่เลยอะไรอย่างนี้ ดูแล้วเรื่องนี้ยังไงต้องใช้วิจารณญาณนะครับ